อแมนด้าจ๋าเป็นยังไงบ้างมาถึงวันนี้ละความมั่นใจเรามันยังไงบ้างคะ
มาถึงวันนี้ก็จะบอกว่าการประกวดเนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วมากๆเลยค่ะ
อยู่ดีๆก็อีกไม่กี่วันแล้วก็จะรอบ prelim แล้วก็ final แล้วค่ะ
ตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันเริ่มตื่นเต้นแล้วค่ะ เพราะว่ามันใกล้จะถึงวันจริงแล้ว
เมื่อวานก็ผ่านรอบห้องดำไปแล้วใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่าแบบตอนนี้เนี่ยเรามีโฟกัสอยู่อย่างเดียวเลย
ก็คือขึ้นบนเวทีก็รู้สึกดีใจค่ะ ตื่นเต้น
รู้สึกว่าความมั่นใจของเราที่มันที่เรารู้สึกว่ามันพัฒนาขึ้นมันดีขึ้นนะคะ มีอะไรบ้าง ค่ะ จริงๆพัฒนา
การพัฒนาของด้านะคะ ก็คือรอบที่เป็นห่วงมากที่สุดก็คือรอบชุดว่ายน้ำ
เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าจากเวทีก่อนๆเนี่ยเราเป็นคนที่เดินไม่ค่อยดี
และยิ่งรอบชุดว่ายน้ำเนี่ยจะเห็นชัดมาก
มันทำให้ด้าเห็นว่าเราสามารถพัฒนาตัวเองไปได้ยิ่งขึ้นแบบเรื่อยๆ
แล้วก็เห็นว่าการเดินของด้าเนี่ยมันมันดีขึ้นมากๆเลยค่ะ
ก็เลยรู้สึกดีใจมากแล้วก็มันมันเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองค่ะว่า

นะค่ะ ในในห้องดำมีเห็นร้องไห้ มีอะไร ค่ะ บรรยากาศจริง บรรยากาศเป็นยังไง
จริงๆพอเข้าไปข้างในอะค่ะ กรรมการทุกคนคือน่ารักมาก
แต่ว่า ก็คำถามที่ได้ก็ประมาณว่าด้าอยู่กองเนี่ยร่าเริงจังเลย
มีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้สะเทือนใจไหม
มันก็เลยผูกโยงไปกลับไปที่ครอบครัวค่ะ ก็เลยมันทำให้มีน้ำตานิดหน่อย
เพราะว่าน้องชายก็ น้องชาย ใช่

ไม่ใช่ว่ามีเรื่องเครียดอะไรกดดันข้างในแล้วมันปะทุออกมาใช่ไหมคะ ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่
ใช่ความเครียดกดดันในการประกวดค่ะ แต่มันมันคือการรื้อฟื้นความทรงจำของครอบครัว
ที่อาจจะไม่ มันมันเศร้าค่ะก็เลยความรู้สึกมันไปอยู่ตรงนั้นมันกลับไปอยู่ในเวลานั้น
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกร้องไห้แล้วก็นั่นแหละค่ะ
น้ำตาก็เลยออกมา หลังจากออกจากห้องดำมาโล่งไหมคะตอนนั้น
จริงก็แอบความรู้สึกเราอะนะตอนออกมาจากห้องดำอะเรารู้สึกว่าความรู้สึกเรามันกลับไปอยู่
ณจุดนั้นตอนที่เรารู้สึกแย่แต่ว่าพอออกมาเจอเพื่อนๆอะรู้สึกดีขึ้น

จริงการเป็นตัวเต็งตั้งแต่แรกเนี่ยมันทำให้ได้

เพราะว่าพอมีคนเชียร์เราเยอะขนาดนี้เนี่ย
เราอยากจะทำให้ดีที่สุดอะค่ะ เพราะว่าเขาจะได้ไม่เสียแรงที่มาเชียร์เรา

ก็ถ้าบอกว่าไม่มีเลยมันก็ไม่มันก็ไม่จริงใช่ไหมคะ
มันคือการประกวดมันคือการท้ายที่สุดแล้วมันคือการแข่งขันกับเพื่อนๆ
มันก็มีการกดดันบ้างค่ะ แต่ว่าที่สุดแล้วเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดอะค่ะ
มันทำนอกจากนั้นไม่ได้
ขออนุญาตขออนุญาตถามถึงเรื่องปัญหาในกองที่เกิดขึ้นของเชอเอมอะไรเงี้ยมันส่งผลกับเรากับเพื่อนร่วมกับเพื่อนทุกคนยังไงบ้าง
แล้ว เรื่องแชทหลุดได้ได้เห็นไหม

ค่ะ อะไรอีก ที่ไม่อยากตอบเรื่องเอ่อตัวเองเพราะว่าอะไรคะเราอยากไม่อยากแบบให้มันปัญหามันบานปลายหรือว่ายังไงอะคะ ไม่อยาก พูดถึงมันคือมันได้คิดว่ามันเป็น personal

ค่ะของไม่มัน มันเป็น personal มากกว่าค่ะ แต่ว่าขอถามความรู้สึกกับเพื่อนคนนี้นิดนึงเราแบบความสัมพันธ์เราในกองเป็นยังไงบ้าง ขณะประกวดใช่

รักคนหนึ่งค่ะ ก่อนที่จะมีเรื่อง
ราวออกมาความรู้สึกเราที่มีต่อเชอเอมก็คือเขาก็เป็นเพื่อนคนหนึ่ง แล้วหลังจากที่หลายๆอย่างมันมันปรากฏอยู่ตอนเนี้ยความรู้สึกมันเปลี่ยนไปไหม อืมตอน
ว่าปัญหามันระหว่างเชอเอมกับกองประกวดอะค่ะ
บางทีเราควรที่จะเก็บไว้ตรงนั้นค่ะ
ค่ะ กับล่าสุดที่บอกว่าจริงๆเขาก็เชียร์เรานะ ก็อยากให้ได้ที่หนึ่ง ค่ะ เขาก็บอกว่าเราแบบเต็งมงนะ เป็นตัวเต็งเลยเขาบอกเลยว่า

แล้วค่ะ แล้วอย่างในกองประกวดพูดถึงการหายไปของเพื่อนหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยมีความรู้สึกยังไงกันบ้างคะที่เพื่อนหายไปคนนึง

ก็แน่นอนว่ามันก็ต้องรู้สึกว่า

แต่ก็อย่างที่บอกค่ะทุกคนก็พยายามทำให้ดีที่สุด
ค่ะก็อยากจะ อยากจะ

เราก็ทำจะทำทุกวันให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
แล้วก็ยังมีการโหวตอยู่ด้วยนะคะ
ก็กดดอกจันสามศูนย์หนึ่งดอกจัน
ตามด้วยหมายเลขที่สาวสวยที่คุณชอบ
สำหรับใครที่เชียร์แมนด้าอยู่ก็ เก้าสิบเจ็ด
ก็ฝากเชียร์พวกเราด้วยเพราะว่า

อยากถามเรื่องถามเรื่องชุดนิดนึง ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง ชุดไปถึงไหนแล้วใบ้นิดนึงได้ไหม ชุด โห
ชุด ของแบรนด์อะไรเอ่ยออกได้ไหม

ก็อยากให้อยากให้ทุกคนติดตามว่าอุ้ยอุบไว้ดีกว่า
ไม่ค่ะ แค่ดูสีที่เราชอบ

ทุกปีทุกปีนางงามจะแบบไปบนตรงนั้นตรงนี้เรามีแบบนี้ไหมคะเรามีแบบนี้ไหม ปกติด้า

อ่าด้าล ก ลูก ไปไปตรงนี้ไหมเดี๋ยวแม่พาไปอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็มีบ้าง มูใช่ไหมู มูนิด นึง

เออไม่ขวาง

เออเขามี เซอร์ไพรส์มี เซอร์ไพรส์อ่า รอดู รอดู
ขอบคุณค่ะ